เนี่ย สองหมื่น รายชื่อเพื่อยื่นถอดถอนผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วนะครับ
หลังจากที่ไม่พอใจคำวินิจฉัยที่บอกว่า
ให้การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชโดยมหาเถรสมาคมนั้นเป็นโมฆะในขณะ
ที่ตัวแทนของผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นชี้แจงว่านั่นเป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะเท่านั้นครับ
ไม่ได้มีผลทางกฎหมายบังคับใช้นะครับ
โดยกรณีที่สำนักผู้ตรวจการแผ่นดินออกมาวินิจฉัยมติของมหาเถรสมาคม
ซึ่งเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชต้องโมคะ

เพียงแต่เป็นคำเสนอแนะแนวทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการก็เท่านั้น
ซึ่งหากนายกรัฐมนตรีไม่ดำเนินการตามทางที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ก็สามารถจะส่งเรื่องไปยังรัฐสภา
เพื่อให้หยิบยกขึ้นมาอภิปรายในสภาก็ได้ครับ
ส่วนที่เรียกร้องให้เปลี่ยนตัวผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น
ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทุกฝ่ายแต่ต้องอยู่ในเหตุและผล
ยืนยันด้วยว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นไม่เคยคิดที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับใครทั้งนั้นครับ
ข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะฮะไม่มีอำนาจบังคับตามกฎหมายนะครับ
เพียงแต่บอกไปว่าในสิ่งที่ได้ตรวจสอบได้พบเนี่ยนะครับ
บอกทางหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสมควรที่จะต้องไปดำเนินการอะไรนะครับ
เพื่อให้ งานต่างที่เกี่ยวข้องนี้สามารถเดินไปได้นะครับ
ด้านรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายวิษณุเครืองามก็ระบุเหมือนกันครับ
บอกว่าไม่ทราบเรื่องที่ศูนย์เครือข่ายพิทักษ์พุทธศาสนาฟ้องร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่ก้าวล่วงมติของมหาเถรสมาคมเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
เนื่องจากว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นส่งหนังสือไปยังนายกรัฐมนตรีโดยตรง
อีกทั้งก็เห็นว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องชี้แจง และยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่มี
เจตนาจะเก็บเรื่องนี้และไม่กดดันที่จะมีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อให้รัฐบาล
เดินหน้าเสนอชื่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ด้วย
เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ออกมาแถลงข่าวแสดงท่าทีของเครือข่าย
ว่าทางศูนย์นั้นตอนนี้เตรียมรวบรวมรายชื่อพระสงฆ์จำนวน สองหมื่น รายชื่อ
เพื่อยื่นถอดถอนผู้ตรวจการแผ่นดิน
เนื่องจากว่าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่มีอำนาจ
ที่จะวินิจฉัยมติมหาเถรสมาคม
เรื่องการเสนอชื่อแต่งตั้งพระสังฆราชให้เป็นโมฆะ

ทางตำรวจก็ได้เชิญพระเมธีธรรมาจารย์

นายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
เข้าหารือในห้องประชุมนานประมาณ สามสิบ นาที
ก่อนที่ทั้งหมดนั้นก็จะแยกย้ายกันกลับไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับฟังเสียงสัมภาษณ์

ต่อกรณีคำวินิจฉัยการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช